ขับรถแวบเดียวก็ไม่ได้ผมบอกไว้เลยนะฮะเป็นเรื่องจริงจัง
อย่าทำไม่ว่าจะแชทไม่ว่าจะเล่นไม่ว่าจะคุยโทรศัพท์
เกิดเหตุสลดกับสามีภรรยาคู่หนึ่งฮะ

มันมีสายเรียกเข้ามาภรรยาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปั๊บ
เบอร์แปลกเบอร์แปลกปั๊บยังไงสะกิดสามีเธอเธอเบอร์แปลก
ไม่รู้ใครโทรมาสามีหันแวบเดียวเกิดอุบัติเหตุ
ไม่อยากให้เกิดแบบนี้เลยคุณผู้ชมไปดูฮะ
กระหนกศักดิ์จันทรอายุสามสิบแปดปีเสียใจแทบสิ้นสติ
นางสาวสิริรักษ์ราชนุวงศ์อายุสี่สิบปี
แทบขาดใจนะฮะ ขณะที่เจ้าหน้าที่นำศพขึ้นจากรถกู้ภัยนะครับ
เพื่อส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล หลังจากทั้งคู่ขับรถเก๋งโตโยต้าสีกรมดำนะฮะ
ทะเบียนกไก่คควายหกสองแปดเจ็ดฉะเชิงเซาครับ
รถพลิกคว่ำตกคูน้ำริมถนนใกล้วัดดอนสารเจ้าหมู่หนึ่ง
ตะบนแหลมประดู่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ในสภาพรถล้อชี้ฟ้าครับข้าวของกระจัดกระจายนะฮะ
เพราะดีนะครับช่วงเวลาเกิดเหตุชาวบ้านเข้าไปช่วยทุบกระจก
ทำให้นายกระหนกศักดิ์ซึ่งเป็นคนขับออกมาได้
แต่เมียเนี่ยนางสาวสิริรักษ์เนี่ยรัดเข็มขัดนิรภัยนะฮะ
ทำให้การช่วยเหลือมันทำด้วยความยากลำบาก
แล้วก็เธอจมน้ำอยู่ในรถครับเสียชีวิต
กระหนกศักดิ์เล่าบอกว่าเขากับภรรยาเนี่ยไปซื้อของที่โรงเกลือ
จังหวัดสะแก้วครับจะเอาของไปขายที่ตลาดนัด
หน้าห้างตะวันออกคอมเพล็กซ์ในตัวเมืองฉะเชิงเซา
โดยมีญาติแล้วก็กลุ่มคนรู้จักฝากซื้อชุดตรวจโควิดแบบ
เพื่อเตรียมจะเอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลพุทธโสธรแล้วก็โรงพยาบาลสนาม
ก่อนเกิดเหตุเขาเป็นคนขับครับคุณผู้ชมฮะ
กำลังขับกลับบ้านที่แปดริ้วฉะเชิงเซา
ระหว่างขับรถเสียงโทรศัพท์เรียกเข้า
ภรรยาหันมาสะกิดถามว่าเบอร์ใครไม่รู้โทรเข้ามา
หันไปดูโทรศัพท์พอหันกลับมารถมันเสียหลักครับคุณผู้ชมฮะ
ลงข้างทางพลิกคว่ำนะฮะแล้วก็หงาย
หงายท้องอยู่ในคูน้ำแบบนี้
พยายามจะทุบกระจกเพื่อจะหนีออกมาครับ
แล้วก็มีพลเมืองดีผ่านมาก็ลงมาช่วย
แต่ไม่สามารถช่วยภรรยาเอาไว้ได้ครับคุณผู้ชมฮะ

โทรศัพท์เข้าเขารับสายเขาถามผมว่าใครโทรมาไม่รู้
ผมหันไปปุ๊บรถลงคลองเลย

ตำรวจนำศพนางสาวสิริรักษ์ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาล
แล้วก็ส่งสามีไปด้วยนะครับเพื่อไปรักษาอาการบาดเจ็บ
เห็นไหมครับว่ากู้ภัยเขาประถมพยาบาลให้อยู่ด้วยฮะ